ไปลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตหน่อยนะคะพาไปช่วยจับตัวเงินตัวทอง
สงสัยเอาผ้าไปซักนู่นหนีไปอยู่หลังเครื่องซักผ้า
คือบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเห็นไหมคะ
มีชาวบ้านไปเห็นตัวเงินตัวทองมันมาป้วนเปี้ยนและเปี้ยนป้วนอยู่ตรงนี้ทำไม
สักพักหนึ่งมันหลบเข้าไปนั่นน่ะหลังเครื่องซักผ้าเดือดร้อนถึงกู้ภัย
กู้ภัยต้องลงพื้นที่มาช่วยจับกันนี่ไงเอาออกมาได้แล้ว
ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญสามสิบบาทใช้เหรียญสามสิบเหรียญสิบสามอัน
อดเหรียญไปส่วนนี้ตัวเงินตัวทองค่ะเอาหมุนไป
เห็นบอกว่าดิ้นสู้ฟัดแรงเยอะมากตัวเงินตัวทองตัวนี้นะคะ
บ้านหลังนี้เป็นของคุณประวิทย์แซ่หลีมอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อุ้ยลูกตัวใหญ่อย่างกับจอระเข้อะเออ
คุณประวิทย์บอกว่ามันไปหลบอยู่ด้านหลังเครื่องซักผ้าแบบนี้
สุดท้ายต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันจับ
แล้วดูสิโอ้ต้องใช้เท้าเหยียบมันด้วยนะ

เออตัวเปียกขอซักหน่อยอย่างนี้
ตัวเปื้อนอยากลงเครื่องซักผ้าไปปั่นอย่างนี้หรอ?
เออเอาไปต่อที่มรยองครับ
สมาคมกู้ภัยชะเมาเข้าไปช่วยเหลือจับงูจงอางตัวเขื่องเลย
ยาวสี่เมตรได้มันไปขดตัวในตู้เสื้อผ้าครับ

ในบ้านของนางอมรรัฐบุญเศษอายุห้าสิบเก้าปี
นี่นี่เห็นไหมมันเข้าไปแล้วซุกซ่อนอยู่ในชั้นวางคงวางของอะไรต่างนานา
อันนี้บ้านเลขที่สี่สิบหกทับหนึ่งหมู่สิบสองนะฮะตำบลกระแสบนอำเภอแกลงครับ

นางอมรรัฐก็บอกว่าโอ้โหเมื่อวานนะ
ตื่นนอนมาล้างหน้าล้างตาเดินไปที่ตู้แต่งตัว
มันจะมีปงมีแป้งให้ทาจังหวะนั้นได้ยินเสียงอะไรฟ่อฟ่อฟ่ออยู่
ออกมาจากตู้ครับก้มลงไปดูโอ้โหเข่าซุดเลย
งูตัวใหญ่นอนขดขู่อยู่ครับ
ก็รีบไปบอกสามีเอางูออกไปให้หน่อย
แล้วก็ยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางอย่าทำอะไรเลยนะ
เขาก็คิดว่าเป็นงูเจ้าที่อะนะทางใครทางมันนะพ่อนะอะไรแบบนี้นะฮะ
ธิษฐานออกมาบอกนะบอกพญาครุฑที่ตัวเขานับถืออยู่ว่า
อย่าให้งูทำอะไรเลยเดี๋ยวจะไปปล่อยให้
งูสักพักงูมันก็ขดนอนเฉยอย่างนั้นนะครับ

เอาจากงูมาดูแมวที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ชาวบ้านเขาเดินทางไปขอโชคลาภจากเจ้าโทน
ปกติแล้วการขอโชคลาภก่อนหน้านี้ก็เห็นมีตะเคียนมี กุมาร
แมวค่ะแมวมาถึงคิว มาถึงคิวของแมวแล้วแมวชี้อันไหนเอาอันนั้น
แมวนั่งทับอันไหนแสดงว่าตัวนั้น

ซึ่งแมวตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแมวตะเคียนสร้อยสุวรรณ
เอาสิ เอาแมวมาบวกกับตะเคียน

ก่อนหน้านี้เจ้าโทนเขาไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงต้นตะเคียน

ชาวบ้านจะอุ้มเจ้าโทนให้มาเหยียบบนแผงลอตเตอรี่

นี่โทนชอบไหมลูก

นี่ฮะหนึ่งในนักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะ
ก็คือทางด้านของนางสาวนิตยาภูลเกษมอายุสามสิบสองปี

เขาก็ไปหาไปหาเจ้าโทนเหมือนกัน

ใช่งวดนี้เขาก็เลยเชื่อว่าจะมีโชคมีลาบ
เช่นเคยชาวบ้านรายอื่นอื่น
แน่นอนค่ะตอนนี้โทนช้ำมือไปแล้วค่ะ

โทนอุ้มไปหน่อยโทนหยิบอันไหน เดี๋ยวเรา
เรามาลุ้นกันหน่อยว่างวดนี้โทนจะมาไหม

อย่าว่าทนนะ
จากงูไปดูแมวแล้วจากแมวก็กลับมาดูงูอีกรอบหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมที่ศรีราชาชนบุรีมันท่าทางมีพิรุธฮะ
เห็นไหมนั่นน่ะพี่เหลือมงูเหลือมตัวใหญ่เคืองเลยค่ะ
มันไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านพักคนงานหลังปั๊มน้ำมันหมู่ที่หกตำบลบ่อวินศรีราชา
โอ้โหดูสิคุณโอ้ยไวมากนะคะ
แล้วสนนะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับง่าย
วิ่งไปก็วิ่งมาเอาไม่ใช่สิเลื้อยไปก็เลื้อยมาใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงจะจับได้นะคะ
คนงานเล่าให้ฟังว่าคือได้ยินเสียงห่านในล้าวมันร้องร้องแตกตื่นเหมือนว่า
กำลังจะหนีอะไรบางอย่างก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู
พอไปดูเนี่ยนะไปพบงูเหลือมตัวใหญ่ขดอยู่ในป่ากล้วยใกล้ล้าว
ท่าทางมันมีพิรุษแล้วก็ดุร้ายด้วย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันจับใส่กระสอบถุงปุ๋ยแบบนี้นะคะ
ก่อนจะใส่กระสอบถุงปุ๋ยก็ต้องมีการชั่งตวงวัดกันก่อนนะคะ
วัดความยาวได้ สี่จุดห้า เมตร

หนักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลกรัม

แค่นี้แหละ แค่นั้นใช่ไหมอืมอะผมพาไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
เราเคยเห็นปลาคาร์ฟกันอยู่แล้วใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นลายสีสันต่างนานาเขาบอกว่าแต่ปลาคาร์ฟตอนนี้

จริงป่ะนี่เห็นไหมอะมันเหมือนช่องหน้าต่าง

นี่เห็นไหมมันมีคล้ายแบบประตูหน้าต่างอะไรแบบนี้นะฮะ
สมโพธิเมืองเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะเป็นร้านอาหารเหนือกาแฟบรรยากาศฟินฟิน
คำว่ากัมเบอร์เนี่ยภาษาเหนือเขาแปลว่าผีเสื้อ
นะนี่เขาเขียนอันนั้นคือนกแอร์อันนี้แอร์เอเชียเหลืองกับแดง

สำหรับดาวเด่นก็คือเนี่ยคู่เมื่อสักครู่นี้
ตัวหนึ่งเขาตั้งชื่อให้เจ้าว่าเจ้าครับแอร์เอเชียกับเจ้าครับ นกแอร์
เพราะว่ามันมันมีลายเหมือนหน้าต่างเรียงลายกันอยู่เออนะฮะเนี่ยเป็นจุดจุดจุดจุดจุดจุดเหมือนเครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะฮะป้าเพนเจ้าของร้านกัมเบอร์เขาบอกว่าทั้งสองตัวเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวนะฮะมาก็ต้องแวะมาหามันแหละนะฮะแล้วก็มานับหน้าต่างดูซิว่า